กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะตั้งแต่โปรยเบรกที่แล้ว

สำหรับแม่เบี้ยนะคะละครของพี่เอสุปชัยนี่แหละค่ะ
และที่สำคัญนะมันเป็นกระแสจริง

อินเนอร์ในละครว่าดุเดือดแล้วนะจ๊ะ
แต่ขอบอกเลยว่านี่คลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้

คุณค่ะลีลาน้องนาวนี่บอกเลย inner ทีมชูก็มาเต็มนะจ๊ะ
นี่ถ้าไม่ใช่นางเอกละครนะที่ไปเล่นละครเวทีเลย
โอ้โหสุดยอดนะจ๊ะดูเมคอัพซะก่อน
แดงแรงฤทธิ์ฟาดฟาดฟาดฟาดนะคะบอกเลย
เมฆขลา สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาดุเดือดจริงๆ
แต่รถเมย์คุณดูซะก่อนสิโอ้โหอินเนอร์เต็มเหมือนกัน

คือมันตรงกับเรื่องราวในเรื่องไงพอดีเป๊ะเลย

ค่ะนะคะน้องนาวเนี่ยแบบชอบท่านี้มาก